ลำพูนนะ ทางม้าลายหน้าโรงเรียนแต่ดูรถกระบะคันนี้ขับ
โอ้ยลุกขึ้นได้ลูกลุกขึ้นได้เจ็บไหมโอ้เป็นอะไร
ไม่ต้องว่าต้องหาหมอนะนี่แหละครับทางม้าลายหน้าโรงเรียน
คุณเคนเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุเกิดเมื่อวานนี้เองตอนเช้า
หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งตะบนแม่ตืนอำเภอลีนะครับ
ที่จังหวัดลำพูนเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกรถกระบะชนครับ
โอ้โหนี่แหละครับคือตามปกติแล้วจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หมู่บ้านนะครับมาคอยโบกทงให้แต่เมื่อวานนี้เนี่ย
ไปโรงเรียนเร็วกว่าปกติคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ยังไม่มา
ก่อนเกิดเหตุน้องผู้หญิงที่ถูกรถชนเนี่ยนะครับ
รอข้ามทางม้าลายอยู่แล้วมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนยืนอยู่ด้วยนะครับ
พอน้องเห็นว่าเออโล่งโล่งก็เดินออกไปเดินออกไปปรากฏว่ารถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ก็เห็นนักเรียนเขาบอกเห็นนักเรียนรอข้ามถนนอยู่นะ
เห็นทางว่าลายเห็นโรงเรียนแต่ทำไมขับชนแบบนั้นน่ะ
น้องล้มกลิ้งเลยครับเบื้องต้นนะครับก็หัวโน
โหนกแก้มซ้ายแตกตาปิดไปกู้ภัยต้องพาไปเอ็กซเรย์นะครับ
แต่ก็ไม่พบความผิดปกติอย่างอื่นโอ้โหลูกเอ้ย
ผู้ก่อเหตุนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตามหาตัวอยู่นะครับ
อยากจะให้มารับผิดชอบคุณเคนบอกจะผิดจะถูกยังไง
คุณลงมาดูเด็กหน่อยไหมคุณผู้ชมว่าอย่างนั้นไหม
นี่มันหน้าโรงเรียนนี่ มันทางม้าลาย โอ้ไม่ชะลอกันเลยครับ ค่ะ อา